ครับมีเหตุการณ์คนร้ายจี้ชิงทองจากร้านทองนะครับ
ทองคำที่ได้ไปเนี่ยน้ำหนักทองคำนะฮะสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
คิดเป็นเงินก็หกล้านกว่าบาทเกือบเจ็ดล้านบาท
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะมากันสองคนนะครับ
ทุกผู้ชมครับ นี่นะฮะจะเห็นว่า เข้ามาถึงเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
คนหนึ่งก็ข่มขู่พนักงานแล้วก็กวาดทองออกมาอีกคนนึงก็เอาทองเนี่ยใส่กระเป๋า
คือเข้าไปเนี่ยข้ามตู้กระจกข้ามเคาน์เตอร์กระจกไปเลยนะฮะ เอาทองจากถาดออกมานะครับ
แล้วก็โกยทองใส่กระเป๋านี่นะฮะสองคนร้ายนะครับเข้ามาจี้ชิงทองจากร้านทองเยาวราชกรุงเทพนะครับ
คนนี้นะฮะแต่งกายมิดชิดนะครับหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ คลุมหมดนะฮะ
พนักงานหน้าร้านนี่มีสี่คนนะครับตอนเกิดเหตุ
เขาก็หมอบอะนะก็ต้องเอาตัวให้ปลอดภัยกันก่อนนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามามีปืนมาด้วยนะครับ
แล้วก็ห้ามส่งเสียงห้ามกดสัญญาณเตือนภัย
คนหนึ่งก็ปีนข้ามตู้กระจกมาหยิบถาดใส่ทองจากตู้โชว์ชั้นบนนะฮะ
คือแต่ละถาดนี้ก็ทองคำถาดหนึ่งก็น้ำหนักสามบาท นี่สองถาดนะครับ
หนักหนึ่งบาทอีกสองถาดสร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทอีกถาดหนึ่ง
เทลงบนตู้โชว์ตรงนี้แล้วอีกคนนึงที่อยู่ข้างนอก
ถือกระเป๋ารออยู่นะแล้วใช้ปืนข่มขู่ด้วยนะ
ข่มขู่เนี่ยตะโกนไปด้วยบอกอย่าส่งเสียงดังไม่งั้นยิง
แล้วก็กวาดทองใส่กระเป๋า ใช้เวลาไม่นานนะฮะ
แล้วก็พากันวิ่งออกไปนะครับไปทางประตูของ ด้านหน้าใต้อาคารจอดรถ
หนีไปตามเส้นทางถนนรัตนาธิเบศมุ่งหน้าไปทางแยกพระนั่งเกล้า
คันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวถ้าบงทะเบียนเนี่ย
ตำรวจต้องไปขยายผลนะฮะเพื่อหาร่องรอยกันต่อนะครับ
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีพลโนตรีภัยศาลวงวัชรมงคลนะครับ
เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าถือว่าอุกอาจมากนะครับ
แล้วได้ทองไปเยอะด้วยน้ำหนักทองคำสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทมูลค่าหกล้านห้าแสนบาทได้
พนักงานเนี่ยบอกว่าเปิดร้านตอนประมาณเก้าโมงครึ่งวันนี้นะฮะ
ก็เอาถาดใส่ทองคำมาจัดเรียงเปิดร้านขายของตามปกติ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
คนนี้สวมชุดสีดำสวมหมวกกันน็อกเต็มใบใส่ถุงมือสีดำด้วยนะ
แต่งตัวเหมือนกันเลยสองคนอยู่ดีเดินตรงมานะครับมาถึงร้านตะโกนก่อนเลย
บอกให้หมอบลงให้หมด ห้ามส่งเสียงห้ามกดปุ่มสัญญาณอะไรทั้งนั้น
แล้วคนหนึ่งก็ปีนข้ามตู้กระจกอีกคนนึงก็เนี่ยฮะตามภาพเลยครับ
ยืนคุมเชิงด้วยถือปืนขู่ด้วยแล้วก็กวาดทองกันไป
ใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงห้านาทีนะก็วิ่งหนีไปขี่จักรยานยนต์หนีไปนะครับ
ตำรวจพบว่าคนร้ายเนี่ยนะฮะ เข้ามาดูลาดเราอยู่สองรอบแล้วนะครับ
มาวนอยู่นะก่อนลงมือก่อเหตุที่ได้ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
สร้อยคอทองคำสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทน้ำหนักทองนะครับ
มีเงินสดด้วยนะครับแปดหมื่นสองพันบาท พระเลี่ยมทองสิบสามองค์นะฮะ
รวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมดหกล้านห้าแสนบาท นี่นะฮะ ค่ะ
มีแม่ค้าขายของแถวนั้นนะครับใกล้ใกล้ร้านทองนะครับ
ที่เล่าเหตุการณ์ไว้ให้ฟังนะครับ
หมอบลงแบบเสียงดังอะเราก็ตกใจลูกเหมือนถ่ายหนังเลยอะก็เลยหมอบอยู่ใต้นั้นสองดูอะ แล้วมันมีปืนปืนอะไรเห็นไหม ไม่เห็นปืนเพราะว่าเราไม่ได้มองตรงนั้นเรา
ตอนนี้ชุดสืบสวนก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
ตามเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะฮะ
ที่เหลือคือหลักฐานที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ต้องไปดูอะนะโอ้โห
ถุงมือมันก็ใส่มา ใช่ไหม ลายนิ้วมือแฝง โอ้โห เตรียมการมาอย่าง ดีอะ
มันก็จะไปลายนิ้วมือแฝงอันนี้ไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
ที่เหลือคือต้องไล่นะฮะไล่เส้นทางหลบหนีแล้วก็แกะรอยจากรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปนี่แหละ

เพื่อใครพบเห็นนะฮะจักรยานยนต์ต้องสงสัยสองคนแบบนี้นะครับ
จะได้แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม ค่ะ